ส่วนประเด็นเรื่องการเมืองณวันนี้
ไม่มีอะไรน่าสนใจน่าติดตามใหม่ไปมากกว่า
เรื่องของนโยบายการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาล
เพราะว่าเป็นนโยบายเรือทงที่มีการประกาศเอาไว้ตั้งแต่ตอนหาเสียง
แล้วประชาชนก็จับตามองพักเพื่อไทยเองก็บอกว่า
นโยบายนี้ทำได้ทำได้เร็วทำได้ก่อน

แต่จนถึงวันนี้นโยบายนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจน
ดูเหมือนว่าจะไม่ทันกุมภาเลื่อนเป็นเมษา
ดูเหมือนว่าหลักเกณฑ์จะมีการปรับใหม่
เอาคนที่มีเงินออกไปจากเดิมที่ไม่มีการกำหนดหลักเกณฑ์อะไรมากมาย
จากนโยบายประชานิยมที่พักการเมืองเอามาเกทับบัฟกันสุดท้าย
จะกลายเป็นนโยบายที่เอามาโจมตีกันได้หรือไม่

เหมือนมีอันต้องล่าช้าออกไปกว่ากำหนดเสียแล้ว
เพราะไม่เพียงแต่ปัญหาใหญ่อย่างเรื่องงบประมาณที่มีอย่างจำกัดจำเขี่ย
ในภาวะที่ไม่มีเหตุจำเป็นจนอาจจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อตามมา
และนั่นจึงเป็นที่มาให้คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงินดิจิทัล
ที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นั่งเป็นประธานต้องสวมบทใส่เกียร์ถอย
กำหนดเงื่อนไขใหม่แยกแยะระหว่างคนรวยกับคนจน
ให้ธนาคารกรุงไทยจัดทำระบบแพลตฟอร์มแจกเงินแทนที่จะเป็นระบบบล็อกเชน
ขณะเดียวกันจะขอให้ร้านค้าทยอยขึ้นเงินภายในสี่ปีอีกด้วย
แม้ข้อเสนอของคณะอนุกรรมการเงินดิจิทัลยังไม่ใช่บทสรุป
แต่หลายคนก็พอจะคาดเดาอนาคตของโครงการนี้ได้ว่าจะออกมาในทิศทางไหน
เราเรารับฟังข้อคิดเห็นทุกข้อคิดเห็นไม่อยากพูดให้เกิดเป็นประเด็นแตกย่อยเล็กๆนะครับ
ไม่อยากให้มาตอบทีละข้อหนึ่งหรือข้อสามหรือข้อเจ็ดนะครับขอให้มีคำตอบทั้งหมด
เป้าหมายเห็นมีการลดลงมาอย่างนี้ค่ะ เราจะตอบสังคมอย่างไรบ้างเลยคะ
ยังไม่ได้ตอบเราจะลดอะไรยังไงคุณก็ถามนะผมไม่ได้บอกผมจะลดผมยังไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้จะเอายังไงยังไม่ได้บอกผมผมยังไม่อยากให้ก่อความสับสนทางด้านทางด้านอยากจะตอบต้องตอบให้หมด นะครับ
รัฐบาลยืนยันอย่างหนักแน่นถึงความตั้งใจในการฟื้นเศรษฐกิจ แต่ในซีกฝ่ายค้านมองว่าการปรับหลักเกณฑ์ใหม่เท่ากับตอกย้ำว่าโครงการแจกเงินดิจิทัลนั้นมาถึงทางตันแล้ว จึงจำเป็นต้องลดจำนวนคนที่จะได้รับผลประโยชน์
ที่สำคัญการเลือกใช้งบประมาณผูกพันปีละหนึ่งแสนล้านบาทภายในสี่ปียิ่งตอกย้ำให้เห็นชัดว่าประเทศไทยไม่เหลือเงินให้ใช้มากนัก
ก็เลยติดข้อจำกัดหลักที่เป็นตอใหญ่นะคะนั่นก็คือ เรื่องของงบประมาณแหล่งที่มาของเงินที่จะต้องใช้ในครั้งนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วไม่ว่าเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไรก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าการโหมนโยบายประชานิยมที่บรรดาพรรคการเมืองเกทับรับกันแหลกใส่กันในช่วงเลือกตั้ง
กำลังส่งผลออกฤทธิ์ย้อนกลับมาเล่นงานรัฐบาลเศรษฐาเพราะมันสามารถเปลี่ยนจุดขายให้กลายเป็นจุดอ่อนได้เช่นกัน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน